แม่ทิ้งลูกอายุสี่เดือนไว้ในรถ
แล้วก็ไปช้อปปิ้งในห้างค่ะ
กลับมาปรากฏว่าคือเขาก็เปิดแอร์เปิดอะไร
ทิ้งไว้เข้าใจว่าเด็กอยู่ได้นะคะ
แต่กลับมาปรากฏว่ารถเนี่ยมันล็อกจากข้างในค่ะ
ต้องตามคนมาช่วยกันให้วุ่นเลยค่ะ ไม่ได้แม่ไม่ได้ไม่ได้
เราติดเครื่องไว้ใช่ไหม แล้วแอร์แอร์ทำงานอยู่ ติดเครื่องไว้ค่ะ ทำงาน
ตอนนี้แอร์ยังเปิดอยู่ใช่ไหมแต่ว่ากุญแจล็อกใน ล็อกอัตโนมัติหรือเปล่า อัตโนมัติเหรอ อัตโนมัติ คือถ้าเกิดว่าปิดประตูก็จะล็อกเลย สี่เดือน ผู้หญิงค่ะ อ๋อน้องกี่เดือนนะเนี่ย สี่เดือนผู้หญิงผู้ชายเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมาแล้วนะ สู้ๆครับ อ่านี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลานจอดรถที่ห้างดังแห่งหนึ่งที่เกาะสมุยคุณผู้ชม
จะเห็นว่ามันเป็นลานกลางแจ้งนะ

แล้วคุณแม่ท่านนี้เนี่ยก็จอดรถ

แล้วให้ลูกสาวสี่เดือนนั่งคาซีสอยู่เบาะหลัง
เธอก็เข้าไปซื้อของประมาณครึ่งชั่วโมง
กลับมาปรากฏว่าประตูรถมันล็อกอัตโนมัติ
แม่ก็เปิดไม่ได้กุญแจก็อยู่ข้างใน
โอ้โหทำยังไงคะต้องต้องเรียกตำรวจมาช่วยค่ะ

เขาบอกว่าประตูเนี่ยล็อกหมดเลย

ก็ต้องรีบเรียกช่างกุญแจมาไขประตู
เพราะอะไรไม่งั้นเนี่ยคือเครื่องมันยังติดอยู่

คราวนี้ความร้อนสะสมเด็กที่อยู่ข้างในจะอันตรายนะคะ
สุดท้ายแล้วต้องบอกว่าโชคดีมากนะคะ
ช่วยเด็กออกมาได้อย่างปลอดภัย
เด็กสี่เดือนคุณผู้ชมคะก็อยู่ในสภาพตกใจ
แล้วการหายใจเนี่ยเริ่มเหมือนกับเป็นแบบอาการคือหายใจเร็วแล้ว นะคะ โอ้
เพราะฉะนั้นอันนี้อุทาหรณ์เลยคุณผู้ชมเนี่ย
ยังอยู่กลับมาอยู่ในอ้อมกอดแม่ได้นะคะ
อากาศร้อนแบบนี้คุณผู้ชมอย่าทิ้งเด็กเอาไว้ในรถค่ะ
ถ้าเครื่องยนต์มันดับขึ้นมานะคะอันตรายมากจริงนะคะ
เด็กไว้คนเดียวในรถจริงก็ไม่ควรอยู่แล้วค่ะ